คุณผู้ชมค่ะผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบสองปี
บอกว่าถึงเขาหลอกแต่ไม่ได้เต็มใจให้หลอกนะคะ
ผู้ชายมาหลอกให้รักหลอกให้แต่งงาน
แล้วก็จากไปทิ้งหนี้ไว้ให้ดูต่างหน้า
เพราะว่าค่าแต่งงานเนี่ยโอ้ยมีการจัดงานแต่งงานใหญ่โตเลยนะคะ

ผู้หญิงออกไปก่อนเอาบัตรเครดิตลูกไปรูดไป

ผู้ชายอ้างตัวบอกว่าผมเป็นมหาเศรษฐี
มีเงิน สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
โอ้ใช่ใช่ระดับมหา สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท โอ้ระดับหมื่นล้าน

ตอนแรกที่ฉันอ่านผิดนึกว่า สองหมื่นสี่พัน บาท
เอาจริง เอาจริง ๆ มันเยอะขนาดนี้ ค่ะ เติมหน่วยล้าน รวย มาก
ทีนี้ผู้หญิงรู้ว่าโดนหลอกก็เลยไปร้องขอความเป็นธรรม
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรเมื่อวานนี้
คือเขาเล่าให้ทนายรณรงค์ฟังบอกว่า
พบผู้ชายเนี่ยคุณผู้ชมค่อยลำดับไทม์ไลน์กันนะคะ
พบผู้ชายคนที่มาหลอกเธอเนี่ย
วันที่ สิบห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือปีนี้

ฝ่ายชายเนี่ยโอ้โหอ้างสรรพคุณอวดอ้างตัวเองค่ะ
โปรไฟล์ดีมากเป็นมหาเศรษฐีรวยระดับ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท

จากนั้นวันที่สิบหกมีนาคมผ่านมาแค่วันเดียว

หลังจากนั้นนับไปสิบวัน
ไปตกวันที่ยี่สิบหกมีนาคม
ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกันค่ะ
ไม่นานค่ะหลังจากนั้นสามเดือน
วันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ฝ่ายชายจัดงานแต่งขึ้น
โดย ประสงค์จะออกหน้าแต่ไม่ประสงค์จะออกเงิน
โดยใช้บัตรเครดิตของ ฝ่ายผู้หญิงเนี่ย

ออกไปก่อนเถอะผมรวยเดี๋ยวคืนให้
ค่ะค่าใช้จ่ายรวมค่าสินสอดทองมั่นเนี่ย

แล้วก็ระหว่างการจัดงานแต่งเนี่ยนะคะ
ผู้จัดงานแต่งเนี่ยก็มีการทวงค่าใช้จ่ายเนี่ย
เป็นระยะระยะสุดท้ายแล้วอะค่ะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยก็ต้องออกเงินไปก่อน
คือมูลค่าของการจัดงานหลักล้านนะคะ

จากนั้นมีการทวงถามหนี้กันเรื่อยมา

ผลัดมาแล้วนับเป็นสิบครั้ง
เธอก็ห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าผลัดมาขนาดนี้
ไอ้หนี้ที่ฝ่ายชายก่อบอกว่าเนี่ยจัดงานแต่งเนี่ย
ต้องมารับชำระหนี้เองหรือเปล่า

ก็เลยตัดสินใจอย่าขาดจากผู้ชายคนนี้
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา

ใช่ฝ่ายชายอ้างบอกว่าเดี๋ยวจะนำเงินมาชดใช้ให้
ภายในวันที่ แปดถึงเก้า ตุลาคมที่จะถึงนี้
จากนั้นฝ่ายหญิงค่ะไม่เชื่อแล้ว

แล้วก็ขอคำปรึกษาด้านกฎหมายกับทนายรณรงค์นะคะ
ทีนี้เรื่องนี้คุณผู้ชมมันก็ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับหญิงสาวนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่บ้านฝ่ายหญิงเลยค่ะที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
ไปพบกับแม่ของฝ่ายหญิงนะคะคือคุณแม่เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชม
กำลังดูแลยายที่ป่วยติดเตียงคุณแม่ของฝ่ายหญิงเล่าให้ฟังบอกว่า
มีการจัดงานแต่งลูกสาวจริงแต่พ่อแม่และครอบครัว
ไม่ได้มีใครทราบรายละเอียดใดทั้งสิ้น
พอถึงวันแต่งก็ไปร่วมงานในฐานะครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาวก็เท่านั้น
และในวันแต่งงานฝ่ายเจ้าบ่าวก็ได้มีการวางสินสอด
ใส่พานเป็นเช็คเงินสด หนึ่งล้านหกแสนบาท
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้เช็คเงินสดที่วางไว้เช็คเด้งหรือเปล่า
ทีนี้ก็มีญาติพี่น้องหลายคนก็เห็นนะ
แต่หลังเสร็จงานก็ไม่รู้ว่าเช็คเงินสดเนี่ย
มันไปอยู่กับใครหายไปไหนเช็คเด้งหรือเปล่า
กระทั่งมาทราบภายหลังว่า
ฝ่ายเจ้าบ่าวไม่ยอมรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดงานแต่งที่มียอด

แสนบาทแสดงว่างานใหญ่มากนะคุณ
ภาพเมื่อสักครู่เนี่ยงานหรูหราใหญ่โตเพื่อนเจ้าสาวเต็มแผง
ถ้าเกิดว่าในกรุงเทพระดับห้าดาวนะคะ
เนี่ยเนี่ยโรงแรมที่จัดงานแต่งนะฮะ จนถึงขณะนี้
จนถึงขณะนี้วินาทีที่เราอ่านข่าวเนี่ย
เจ้าบ่าวก็ยังไม่โผล่ออกมารับผิดชอบใดทั้งสิ้น
คุณแม่ของผู้หญิงบอกว่าสงสารลูกสาวจับใจที่ต้องมาเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยเชื่อว่าฝ่ายชายมีเจตนามาหลอกให้แต่งงานตั้งแต่แรก
ก็ไม่รู้นะคะว่าจะหาเงินจากไหนเนี่ยไปจ่ายค่าแต่งงานเนี่ย
คุณดูนะโอ้หรูหรามาก
การแต่งงานเนี่ยเป็นความฝันของผู้หญิงเลยนะคะ
หลังจากนั้นแม่เล่าต่อค่ะฝ่ายชายเนี่ย
ที่ฝ่ายชายจะมาขอลูกสาว
คือคุณแม่บอกว่าเคยเห็นฝ่ายชายเพียงครั้งเดียว
ก็คือวันที่มางานศพของคุณตา
หลังจากนั้นลูกสาวก็มาบอกคุณแม่ว่าฝ่ายชายเขาขอแต่งงานนะแม่

เห็นดีเห็นงามนะลูกรักใครก็รักคนนั้น ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าไม่มีใครรู้ประวัติฝ่ายชายหรอกนะคะ
แค่รู้ว่าฝ่ายหญิงก็คือลูกสาวมาเล่าให้ฟัง

ไม่รู้ว่าดีจริงดีไม่จริงนะคะ

แม่บอกว่าก็ได้แต่ดีใจนะคะ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ทีมข่าวของเราค่ะสอบถามไปต่อนะคะ
ไปที่โรงแรมที่มีการจัดงานแต่งงานที่บุรีรำ

ไปถามประธานกรรมการโรงแรมเทพนคร

บอกว่าหลังแต่งงานเสร็จสิ้น
ทางโรงแรมได้มีการวางบินค่าใช้จ่ายก็คือ
สี่แสนสองหมื่น บาทให้กับฝ่ายเจ้าบ่าว
แต่ถูกฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยบ่ายเบียงหลายต่อหลายครั้งสุดท้าย
โทรไปทวง ฝ่ายเจ้าบ่าวปิดโทรศัพท์นี้เลยค่ะ
ทีนี้ทำไงได้ก็ต้องทวงถามจากฝ่ายหญิงถูกไหมฮะ
ทวงถามจากฝ่ายหญิง

ตัดสินใจเดินทางมาพบกับคุณวสันที่โรงแรมเลยนะคะ
นี่คุณวสันต์ค่ะแล้วก็อธิบายบรรยายสาธยายเรื่องทั้งหมดเนี่ย
ให้คุณวสันได้เข้าใจแล้วก็ได้ฟัง
แต่ฝ่ายหญิงก็บอกว่าไม่มีเงินมาจ่ายหรอกนะ
คุณวสันบอกว่าสงสารฝ่ายหญิงจับใจเลยนะคะ
ก็รู้ว่าฝ่ายหญิงเขาก็ไม่ได้มีฐานะดีอะไร
แต่ก็ต้องมาแบกรับภาระที่ฝ่ายชายมาก่อไว้ค่ะ
แต่ทีนี้เห็นบอกว่าออร์แกไนเซอร์มีการฟ้องร้องแล้วด้วยนะคะ
ทางโรงแรมก็ได้แต่เห็นใจ
แต่ก็ต้องบอกว่าเขาก็ต้องทำธุรกิจจันไปแล้วอะ
ออกเงินไปแล้วอะค่ะก็ทำไงอะ
ให้ได้มากสุดช่วยได้มากสุดคือ ให้ฝ่ายหญิงผ่อนจ่ายให้โรงแรม Okay.
อ่าและสิ่งต่างที่เขาเลือกใช้ในงานแต่งงานของเขานี่คือระดับท็อปทั้งนั้น

วงดนตรีที่มาเล่นเนี่ยค่าจ้างเป็นแสนคุณ

โอ้โหและชุดเจ้าชุดเพื่อนเจ้าสาวออกให้หมดด้วย
ใจถึงมากคุณเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานต้องระวัง